ก๋วยจั๊บก๋วยจับยวนแบบโบราณที่โคราชครับ
เฮ้ยไปฮานอยนี่คุณชนะ อะ

ยังไงจะไปฮานงฮานอยเวียดนงเวียดนามเหรอ หรือจะไปโคราช
เอาไงดีสรุปร้านนี้อยู่โคราชคุณผู้ชมฮะ
ชื่อร้านฮานอยก๋วยจับยวนอยู่ถนนประจักษ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
นี่คือสูตรโบราณจริงนะตักมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
รสชาติเป็นเอกลักษณ์ด้วยเส้นน่ะมันนุ่มไม่เหมือนใคร
เขาบอกว่าทางครอบครัวเนี่ยทำขึ้นมาเองและยังมีอีกมากมายหลายเมนูให้ได้ลิ้มลองนะจ๊ะ
ไปถามเจ้าของร้านดีกว่าคุณชัญญานุษย์สุรชัดอายุห้าสิบสองปีคนนี้

เจ้าของร้านบอกว่าจุดเริ่มต้นในการเปิดร้านก๋วยจั๊บนั้นมันเริ่มจากที่ความอะไร
ความรักครับทุกอย่างเริ่มต้นที่ความรักจริง
รักและชื่นชอบในการรับประทานก๋วยจับยวนมาตั้งแต่เด็ก
อีกทั้งสมัยอดีตเนี่ยครอบครัวของเธอเนี่ยเคยขายก๋วยจั๊บอยู่ที่สุรินทร์
แล้วย้ายมาที่โคราชได้ประมาณสักสามสิบปีแต่ยังไม่มีร้านก๋วยจั๊บ
แล้วก็ช่วงนั้นเขาบอกว่าย้ายมาใหม่
ยังไม่ค่อยมีก๋วยจับยวนเปิดขายที่โคราช
ก็เลยลองขายดูปรากฏว่าโอ้โหลูกค้าติดอกติดใจ

ก๋วยจั๊บอร่อยเหนียวนุ่มและเต็มไปด้วยเครื่อง
ไม่ว่าจะเป็นหมูยอหมูเด้งเลือดเล้ง
แล้วนี่กระพงกะเพราก็มี

แล้วนอกเหนือจากนี้หมูยอทอดเนี่ยแค่นี้อร่อยแล้ว
ว่าแล้วดูเล้งดิซุปเปอร์ซุปเปอร์ตีนซุปเปอร์ตีน
แล้วดูทอดมาแบบนี้จะกรอบนะเนี่ย
แล้วราคาแพงไหมร้านนี้เขาบอกว่าจับยวนเขานะ
เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทสามารถเพิ่มอะไรได้
ไข่ลวกเล้งได้ตามต้องการ
เปิดบริการทุกวันแปดโมงเช้า

หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้เผื่อจะโทรไปสอบถาม

ร้านที่บอกว่าเปิดทุกวันก็คือแปดโมงเช้า
ยาวไปจนถึงหกโมงเย็นเลยครับ

เลยอะเห็นก๋วยจับยวนนี่จำได้ว่าตอนนั้นที่ไปกินนานมากแล้วนะ

ก็เรียกข้าวก๋วยจับนี่แหละข้าวก๋วยจับ